เมื่อวันที่ สอง มกราคมที่ผ่านมามีการไลฟ์เฟซบุ๊กสด

หญิงสาวคนหนึ่งที่ร้องห่มร้องไห้
ดื่มสุราเปิดเพลงเศร้าฟัง
แล้วจากนั้นตัดสินใจในการที่จะปีนสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาพระรามแปด

ในขณะที่วินมอเตอร์ไซค์เป็นผู้ถ่ายคลิปนี้ไว้

หลายคนจนถึงวันนี้ยังนั่งคิดนอนคิดนอนไม่หลับอยู่เลย
บอกว่าเอ๊ะทำไมรู้ว่าเขาจะฆ่าตัวตาย

ทำไมไม่พูดอะไรสักอย่างหรือทำอะไรสักอย่าง
พอเห็นเขาเริ่มปีนแล้วทำไมคุณไม่ทิ้งโทรศัพท์ซะ
แล้วคุณก็ไปฉุดแขนไปดึงเขาไว้
เขาจะได้ไม่ฆ่าตัวตายนะครับ
กลายเป็นเรื่องราวที่โลกโซเชียลและคนในสังคมก็กำลังถามอยู่นะครับ
เรามาดูความคืบหน้าในคดีนี้

ยังไม่ทราบชะตากรรมของนางสาวนิตยาสวัสดีวันอายุ สิบแปด ปีผู้นี้เลย
หลังตำรวจประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยในการค้นหา

พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า

คนขี่จักรยานยนต์ไม่ห้ามหรือส่งเสียงเตือนหญิงสาวคนดังกล่าว
จึงเข้าข่ายมีความผิดตามมาตรา๓
คือผู้ใดเห็นผู้อื่นตกอยู่ในพยานอันตรายแห่งชีวิต
ซึ่งตนอาจช่วยได้โดยไม่ควรกลัวอันตรายแก่ตนเองหรือผู้อื่น

ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน๑เดือน
หรือปรับไม่เกิน๑๐๐๐บาท
หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ เห็นน้องเขาดื่มสุรา มีท่าทางอาการมึนเมา ดูจากคลิปนะครับ มีท่าทางอาการเมาสุรา เสร็จแล้วเมื่อน้องเขาก้าวขึ้นไปบนราวสะพาน ก็ไม่ควรให้เขาก้าวขึ้นไปแล้วครับ
ก็ควรจะห้ามปราม แต่กลับไปถ่ายรูปให้เขาด้วย
เป็นการเท่ากับยุโยงส่งเสริม
ให้เขานั้นกระทำการฆาตกรรมตัวเองหรืออัตนิบาตกรรมหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ถือว่า
เมื่อเห็นเขาอยู่อันตรายแล้วกลับไม่ให้ความช่วยเหลือกับถ่ายรูปถ่ายคลิปให้เขา
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดครับ ให้เรียกผู้ขับขี่รถจัก
สดในเรื่องนี้มาทำการแจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบแล้วครับ นะครับด้านของพันตำรวจเอกวิรดลทัพทิมดีผู้กำกับการสนบวรมงคล

ได้ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยและก็เรือโดยสารช่วยในการตรวจสอบ
หากพบหญิงสาวคนดังกล่าวสามารถแจ้งตำรวจทันทีครับ
ขณะที่การสอบปากคำคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
พนักงานสอบสวนสอบปากคำไปแล้ว
โดยเขาอ้างว่าไม่ทราบว่านางสาวนิตยาจะกระโดดลงไปในน้ำ

และจากการสอบสวนนะครับยังไม่พบว่ามีความผิดดังนั้นตอนนี้
จึงยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
แต่ว่าสังคมมีคำถามมากมาย
บอกแล้วว่าเราเองนะยังนอนไม่หลับเลย
คิดว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ช่วยทำไมถึงไม่ช่วยนะครับ
ทางด้านของคนขี่รถจักรยานยนต์ว่ายังไงฮะ
นายพัทรดันัยนุ่มศรีนาฏนะคะเป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์
พลัดตกจากสะพานพระรามแปดนี่นะคะ
เปิดเผยบอกว่าเอาเรื่องของสภาพจิตใจก่อน
บอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจก็เริ่มดีขึ้น
แต่ว่ายังจำภาพที่นางสาวนิตยา
กระโดดลงจากสะพานพระรามแปดติดตาเลย
ส่วนประเด็นข่าวที่บอกว่า
ตัวเขาเองอาจจะเข้าข่ายมีความผิดมาตราสามร้อย
ก็คือไม่ยอมช่วยหรือว่าพยายามช่วยเหลือ
เขายืนยันบอกว่าไม่ทราบจริงว่านางสาวนิตยาน่ะ
จะตัดสินใจกระโดดสะพานลงไป
เพราะยังดูว่ามีสติที่ค่อนข้างครบถ้วน
ไม่ได้แสดงอาการว่าจะตัดสินใจคิดสั้นใด
และตัวเขาเองพยายามเตือนแล้วว่าอันตราย
ซึ่งในคลิปประมาณนาทีที่สามถึงนาทีที่สี่
จะมีคำพูดของเขาเหมือนกันก็คือนายพัทรดนัยบอกว่า
เดี๋ยวก็ตกลงไปหรอกอันตรายนั่นน่ะ
คือเขามีการพูดเตือนแบบนี้หนึ่งประโยค
แต่ทีนี้นางสาวนิตยาก็ยังบอกให้ถ่ายภาพนิ่ง

และหากตำรวจจะแจ้งข้อหาก็พร้อมจะเข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติม
เพราะยืนยันตัวเองทำเต็มที่แล้วในวันนั้น
และอยากให้ทุกเรื่องจบได้แล้ว
เพราะตัวเขาเองถูกสังคมประนาม
แต่ก็ยังมีคนเข้าใจมาให้กำลังใจบางส่วนเหมือนกันค่ะ
ส่วนเรื่องกฎหมายเนี่ยคือ
ผมก็พูดไปตามความจริงแล้วครับว่าผมผมก็มี
แบบว่าผมได้ห้ามน้องเขาแล้วเตือนน้องเขาแล้ว

เตือน ก็เตือนบอกครั้งสองครั้งเนี่ยครับ
เตือนน้องเขาแล้วน้องเขาว่าไงบ้างปฏิบัติ
คือน้องเขาก็จะถามแบบว่าคนดูกี่คนแล้วอะไรเรื่องไลค์
ตอนที่เขาเปลี่ยนท่านี้ผมก็ไปประคองเขาอยู่
ก็คือคิดว่าเขาจะถ่ายรูปจริงนะฮะ
ไม่คิดเลยมันจังหวะนั้น
ผมก็ทำส่วนของผมมามันเต็มที่แล้ว
ทางด้านของนางสาวกาญจนาสุขุมหวาดนะครับ
อายุเจ็ดสิบสามปีซึ่งเป็นยายของนางสาวนิตยา
เล่าให้ฟังว่าก็เลี้ยงหลานมาตั้งแต่เล็กนะ
เพราะว่าพ่อกับแม่ของหลานแยกทางกัน
ต่อมาแม่ของหลานก็เสียชีวิตแล้วนะครับ
ก่อนเกิดเหตุหลานสาวโทรศัพท์มาหาแล้วก็ร้องไห้
คือยายถือว่าสนิทกับหลานนะ
เพราะว่าน้าสาวก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่า
หลานสาวจะสนิทกับคุณยายมากกว่านะครับ
แล้วก็มีอะไรก็จะเล่าให้คุณยายฟัง
รวมถึงในช่วงนี้เห็นว่าหลานมีปัญหาหัวใจ

ร้องไห้ทุกคนก็ปลอบใจไปนะ
แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะคิดสั้นขนาดนี้ครับ
ฟังเสียงของคุณยายหน่อยฮะ
ส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีในการโทรศัพท์ติดต่อกัน
เพราะว่าอยู่ต่างที่ต่างถิ่นนะครับ
น้าสาวของนางสาวนิตยาก็เล่าให้ฟังว่านางสาวนิตยาไม่มีพี่น้องนะ
แล้วก็พ่อกับแม่แยกทางกันตั้งแต่นางสาวนิตยายังเด็ก
แล้วก็แม่ของนางสาวนิตยานะครับ
ก็เสียชีวิตไปเมื่อสี่ปีที่ผ่านมา
นางสาวนิตยาจึงมาอาศัยอยู่กับตน

เมื่อสักครู่นี้ท่านนี้ที่ให้สัมภาษณ์อยู่
นางสาวนิตยาเรียนหนังสือถึงแค่ชั้นมสามแล้วก็มสี่ได้อีกแค่เทอมเดียวก็ลาออกนะครับ
จากนั้นก็ขอเดินทางเข้ามาทำงานที่กรุงเทพมนคร
แต่ไม่ได้บอกว่าทำงานอะไร
กระทั่งกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปีที่แล้วเนี่ยนะหลานสาวกลับมา
ประชาชนที่จังหวัดระนอง แต่ก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังมากนัก แต่อย่างที่คุณยายเล่าให้ฟังว่าหลาน
สาวก็จะมีโทรศัพท์มาหาบ้าง มาร้องไห้บ้าง แต่ก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรมากนัก
และสุดท้ายที่คุณยายบอกได้คุยกับหลานสาวครั้งสุดท้าย
ก็โทรศัพท์ก็ตัดไปในขณะที่หลานยังร้องไห้อยู่เลยนะครับ
ตอนนี้ทางคุณยายแล้วก็ทางน้ามีความกังวลมีความเป็นห่วงมาก
ก็รอฟังข่าวเรื่องของการตามหาการค้นหาตัวหลานสาว
หวังว่าจะมีปฏิหารว่าหลานสาวนั้นรอดชีวิตนะครับ